เดี๋ยวนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยนะรู้หน้าไม่รู้ใจบางทีแต่งตัวดีดีขับรถเก๋งมา
แล้วมาก่อเหตุแบบไม่คาดคิดจริงค่ะแต่เหตุการณ์เนี้ยภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นชัดนะคะ
ผู้ชายคนนี้แต่งตัวดูดีเลยขับรถเก๋งมาเลยเดี๋ยวลองดูนะคะ
ทำไมฮะ เออก็ เออแต่งตัวเรียบร้อยดูนะ เดินมาหน้าบ้าน เนี่ยดูดูแบบ
เผินเผินไม่รู้ว่าจะมาเป็นโจร แล้วเป็นโจรขโมยชุดชั้นใน อ่า เฮ้ย
จริงเนี่ยเดินไปที่ราวตากผ้านะ ไม่ได้ขโมยทรัพย์สินอะไรเหรอ
ดึงชุดชั้นในมาดมก่อนอีกต่างหาก นี่ค่ะนี่คือผู้ก่อเหตุค่ะ เอา ครับ
พอก่อเหตุเสร็จได้ชุดชั้นในมาดมเสร็จเนี่ยนะ ก็วิ่งไปขึ้นรถเก๋งของตัวเองที่จอดไว้
นี่ค่ะ ใช้เวลานาทีนิดนิดนี่นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หนึ่ง
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีสิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที
สิบหกพฤศจิกายน วันนี้เลยช่วงเย็น ไปแล้ว อื้อหือ
ทีมข่าวไปคุยกับผู้เสียหายมานะคะเป็นผู้หญิงอายุสามสิบแปด
เธอบอกว่าเธอก็เปิดประตูบ้านทิ้งไว้อย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ ครับ
คือเธอไม่อยู่กำลังไปรับลูกที่โรงเรียน รถเก๋งอย่างดีแบบ นั่นรถคันนี้ฮะ
ใครจะไปคาดคิดขับรถดีแต่งตัวดีมาขโมยชุดชั้นในเอาไปดมแล้วก็ขโมยไปเลยนะคะ
นี่ขับรถเก๋งมาขโมย ชุดชั้นในเหรอ อืม ผู้เสียหายบอกว่าแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ขับรถไปแล้วก่อนหน้านี้สองสามเดือน นี่ขับไปแล้วนี่
เคยโดนขโมยชุดชั้นในมาแล้วค่ะครับแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
คนร้ายน่าจะเป็นคนละคนกันแต่ตอนเนี้ยพอมาเกิดเหตุแบบ
ลักษณะเดียวกันถึงแม้ว่าคนร้ายจะคนละคนกันเนี่ยนะ

การที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ เอ่อคือมันคือมันอุกอาจ
เกินไปค่ะมันมากลางวันอย่างเงี้ยค่ะอ่าคือคนก็พลุกพล่านรถก็วิ่งไปมา เรารู้สึกว่าเขาเขากล้าเกินไปเราก็เลยอยากให้ตำรวจจับให้ได้
เธอบอกว่ากางเกงชั้นในของสามี กับของลูก ไม่หายค่ะ ครับอ่า
ไม่เอา เอาแต่ของผู้หญิงอะสิ มีแต่ของเธอที่หายไปค่ะ ใช่ค่ะของผู้ชายนี่ไม่เอาค่ะ
นี่นะคะแล้วดูการแต่งตัวนะคะใส่เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเชิด
กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสวมใส่หน้ากากอนามัยสีดำอย่างนี้ค่ะ
แต่ตามภาพคือไม่เห็นป้ายทะเบียนว่าทะเบียนอะไรผู้เสียหายบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เตือนค่ะใครมีบ้านติดถนนต้องระวังนะคะตากชุดชั้นในต้องให้มิดชิด
บอกแบบนี้นะป้องกันคนร้ายที่จะเข้ามาในลักษณะโรคจิตขโมยชุดชั้นในนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีก็ต้องรอตำรวจสพนขามติดตามตัวคนร้ายนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ค่อนข้างชัด
น่าจะน่าจะรู้ตัวได้ไม่ยาก
คือถ้ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเห็นก็คงดูออก
แต่ว่าจังหวะรถมันเห็นด้านข้างไงใช่ไหมไม่เห็นป้ายทะเบียน

ใช่ถ้าเป็นคนที่เรารู้จักเคยเห็นนะ

แต่ใครจะไปคิดก็ตากเอาไว้ในบ้านแบบนี้ใช่ไหม